คุณผู้ชมครับจากเหตุที่เกิดขึ้นจากเรื่องราวความรักที่ไม่สมหวัง

ยิงอดีตแฟนสาวเสียชีวิตถึงสองเหตุการณ์ในวันเดียวกัน
นั่นก็คือกรณีของน้องอุ้มแล้วก็น้องเอิญนั่นเองครับ
กรณีของน้องอุ้มก็คือนางสาวนัชริยาธาประจิตอายุ ยี่สิบสอง ปี
ซึ่งเป็นนักศึกษาปีสามของมหาวิทยาลัยราชพัฒน์แห่งหนึ่ง
ที่ถูกอดีตแฟนนุ่มตามง้อขอคืนดี

จนถูกแฟนนุ่มยิงเสียชีวิต
ใช่แล้วฝ่ายชายก็ยิงตัวเองเสียชีวิต
กรณีนี้สรุปคือเสียชีวิตทั้งชายและหญิง

กรณีนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลศาลายา
ที่อำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมนะครับ
ส่วนนายพักขพงศ์ก็เสียชีวิตนะฮะเพราะเป็นผู้ก่อเหตุนะครับ
ทางญาติเองนำศพของน้องอุ้ม

ที่บ้านสะทองตำบลแนงมุดอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์

ขณะที่มีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพคืนสุดท้ายให้กับน้องอุ้ม
ก็มีครอบครัวญาติพี่น้องชาวบ้านและเพื่อน
ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมรุ่นจากมหาวิทยาลัยราชพัฒน์สวนสุนันทา
เดินทางมาร่วมเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิษฐรรมร่วมกันทั้งหมด

ก่อนที่จะมีพิธีชาปนกิจในวันนี้ที่วัดป่าสะทองซึ่งเป็นวัดบ้านเกิดครับ
และระหว่างที่พระสงฆ์เริ่มสวดพระอภิษฐรรม
ปรากฏว่าเกิดเหตุไฟฟ้าดับขึ้นมากระทันหัน
ลมพัดแรงจากนั้นได้เกิดฝนตกลงมาอย่างหนัก
แขกเรือผู้ที่มาร่วมงานศพพระสงฆ์
ถูกน้ำฝนสาดเปียกปอนไปตามกันนะครับ
ด้านของผู้เป็นพ่อแม่ของน้องอุ้มก็คือคุณพ่อประทวน
แล้วก็คุณแม่จีระพิญญาธาประจิต
ยังคงอยู่ในอาการโศกเศร้าเสียใจ
ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับลูกหลานใครอีก

ก็มีปัญหาเรื่องของค่าใช้จ่ายในการจัดงานศพด้วย
ส่วนชาวบ้านที่มาร่วมงานศพเมื่อคืนนี้
พอเกิดเหตุการณ์ไฟดับฝนตกหนักขึ้นมากระทันหันแบบนี้
ก็บอกนี่แหละน้องอุ้ม มาที่งาน
ก็เป็นความเชื่อเรื่องของวิญญาณของน้องอุ้มนะครับ

คุณพ่อคุณแม่บอกว่าก็ปล่อยให้ตำรวจจัดการเรื่องนี้ไป
ส่วนคุณพ่อคุณแม่เองบอกว่ายังคิดอะไรไม่ออกเลยช่วงนี้
จัดงานศพลูกสาวให้เสร็จสิ้นก่อน
โดยคุณแม่บอกว่ามีลูกสาวสองคน
อีกคนเรียนอยู่ชั้นปสี่ที่ระยอง
และอีกเรื่องที่ยังกังวลใจก็คือเรื่องของหนี้สินกยศ.

ซึ่งไม่รู้ว่าจำนวนเท่าไหร่แล้วก็จะหาเงินไปใช้ยังไงนะครับ
ยังต้องใช้หนี้อีกหรือไม่ก็ยังไม่รู้เลย

แต่หากต้องใช้หนี้ก็ขอความเห็นใจครับ
โอกาสในการผ่อนผันในเรื่องของการชำระหนี้ให้กับลูกสาวด้วย
เพราะตอนนี้ครอบครัวนั้นยากลำบากเหลือเกินนะครับ
คุณผู้ชมคะทีนี้จากที่สุรินทร์บรรยากาศงานศพของน้องอุ้ม
มาดูอดีตคนรักของน้องอุ้มที่เป็นคนยิงน้องอุ้มเสียชีวิต
คือนายพักขพงศ์นะคะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่ระยองค่ะ
แม่ของนายพักขพลก็บอกว่าอยากจะอโหสิกรรมให้กับคนทั้งคู่
โดยที่วัดสำนักทองอำเภอเมืองระยอง
ก็มีการตั้งศพนายพักขพงศ์จิตตารมสวดอภิษฐรรมไปแล้วสองคืน
ครอบครัวนี้เขาก็บอกเขาเสียใจเหมือนกัน
อยากให้ทุกคนให้อภัยครอบครัวเขาด้วยนะฮะ
ส่วนคนนี้ค่ะคือเพื่อนสนิทของนายพักขพงศ์
ชื่อว่านายธนาวุฒิธรรมสิทธิ์ก็ไปร่วมพิธีด้วย
แล้วก็บอกนะบอกว่านายพักขพงศ์เป็นคนร่าเริง

ก่อนที่นายพักขพงศ์จะมาคบกับน้องอุ้ม
ก็ไปชอบกับผู้หญิงคนนึงแต่ว่าเลิกรากันไปนานแล้ว
แล้ววันสุดท้ายตัวนายพักขพงศ์ก็มาทานข้าวด้วยกันตามปกติ
ทีนี้หายไปจนมีคนมาแจ้งว่าเสียชีวิตแล้ว
ส่วนอุ้มเนี่ยก็เขาก็บอกนะคะ
บอกว่าเมื่อก่อนเรียนที่โรงเรียนวังจันทร์วิทยา
ส่วนนายพักขพงศ์เรียนวิทยาลัยเทคนิคระยอง
ซึ่ง เพื่อนไม่มีแฟน

ใช่ไม่ได้ติดต่อกับใครเลย
ถ้าเกิดว่ามีเนี่ยจะต้องรู้
เพราะว่าไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดถือว่าเป็นเพื่อนสนิทนะคะ
คือข่าวที่เคยนำเสนอไปก่อนหน้านี้เนี่ย
เพราะว่าปัญหาของนายพักกระพงศ์กับน้องอุ้มเนี่ย

เลิกลากันไปเพราะว่าน้องอุ้มจับได้ว่านายพักขพงศ์เนี่ย
ไปมีผู้หญิงอื่นนะครับแต่ว่าเพื่อนสนิทของนายพักขพงศ์
บอกว่าพระขพงศ์เขาไม่ได้ไปมีผู้หญิงอื่นเลย
ถ้ามีเนี่ยผมก็ต้องรู้สินะครับ
ส่วนทางด้านแม่ของนายพักขพลพักขพงศ์

ก็บอกว่าลูกชายคบหากับน้องอุ้มมานานแล้ว
เรื่องที่เกิดขึ้นแม่เองก็ไม่ทราบว่าลูกชายจะไปก่อเหตุ
เพราะว่าลูกก็ไม่ได้เคยเล่าปัญหาอะไรให้แม่ฟังนะคะ
ตลอดนะ ค่ะ ก็คุยกันตลอด เราคิด
ว่าอยากให้อโหสิกรรมให้ซึ่งกันและกัน
ส่วนเรื่องของงานศพทางบ้านน้องอุ้มที่สุรินทร์เนี่ย
คุณแม่ของนายพักขพงศ์ก็อยากจะไปนะ

ซึ่งจะกำหนดเผาลูกชายวันอาทิตย์นี้นะคะ